ที่จังหวัดตรังครับมีเพื่อนคู่นึงเนี่ย

แต่พอยืมแล้วก็คืนตังค์นะ
ทำไมวันนี้จู่ๆพาพวกมารุมทำร้ายเขาอะครับ
นี่แหละครับคนบาดเจ็บชื่อว่านายเริงฤทธิ์จิตชูชื่นอายุยี่สิบเจ็ดปี
หัวแตกเลยแตกสองแผล
เหนือริมฝีปากมีอีกหนึ่งแผลครับ

แล้วก็มีบาดแผลและรอยฟกช้ำตามตัวเยอะเลย

โดนที่นิ้วหัวแม่มือซ้ายหนึ่งแผล

และที่หน้าบ้านของผู้บาดเจ็บและหน้าบ้านของเพื่อนบ้านในซอยเจ็ด
ถนนพัทธลุงตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง
ไปเจอเศษข้าวของกระถางต้นไม้กระจัดกระจายเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ล้มอยู่ด้วยล้มอยู่หน้าบ้านเลย
ตำรวจไปถึงเห็นรอยเลือดหยดตามพื้น

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบสองมีนาที่ผ่านมาตอนบ่ายสอง
คนก่อเหตุเนี่ยเพื่อนเขาเองชื่อว่าไอ้นนท์
ไอ้นนท์นี่ก็รู้จักกันมาตั้งห้าปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ยืมเงินกันประจำนะครับ
ยืมกันก็ครั้งละสองร้อยสามร้อยบาท

จนกระทั่งเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนา
ตนเนี่ยไปยืมตังค์ไอ้นนท์มาร้อยยี่สิบบาท
วันรุ่งขึ้นเขาก็โอนเงินคืนนนไปแล้วนะ
แล้วก็โอนเงินคืนเจ้าหนี้คนอื่นไปด้วย
แต่นายนนท์ทั้งที่ได้เงินคืนไปแล้ว
ยังทักแชทมาครับ ทักแชทมาทวงเงิน
เขาก็อธิบายไปว่าเฮ้ยเราโอนไปแล้ว
นายอะไรของนายเนี่ยนายจำผิดหรือเปล่า
นายนนท์หาว่าตนเนี่ยพูดจาไม่ดีอ้าวทีนี้เถียงกันเลย
แต่ว่าเถียงกันในแชทนะครับ สักพักหนึ่งนายนนท์
ขี่รถกระบะมาขับรถกระบะมาบุกมาหาถึงบ้าน
มาพร้อมพวกอีกหนึ่งคนด้วยครับ
มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้มีดและท่อนเหล็ก
ลงมารุมตีรุมทำร้ายตนเองที่หน้าบ้านครับ
พยายามจะปัดป้องพยายามป้องกันตัวเองแล้ว
แต่เขาก็มีเพียงมือเปล่าสู้ไม่ไหวครับ
คุณยายเห็นดังนั้นเข้ามาช่วยหลานเลย
ยายก็โดนมีดบาดที่หัวนิ้วหัวแม่มือไปด้วยนะครับ

หลังก่อเหตุในนนท์กับพวกเนี่ยหลบหนีไป
แถมหยิบมือถือของเขาไปด้วย
เรืองฤทธิ์และยายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเลย
แต่ว่าอาการตอนนี้นายเริงฤทธิ์บอกว่ายังปวดระบมทั้งหัวทั้งลำตัว
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุดเลยครับในข้อหาพยายามฆ่า
โดยบ้านที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรเมืองตรัง

ขณะที่ตำรวจนัดสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติม
แล้วก็จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายนนท์กับพวก
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ